ที่จังหวัดเพชรชบุรีมีหนุ่มใหญ่นะคะมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ครับ
ดื่มสุราจากนั้นขับรถไปชนกับเสาไฟฟ้าเสียหายทั้งคัน
ส่วนคนขับเองกระเด็นออกนอกรถไปไกลประมาณสิบเมตรเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
ปฐมพยาบาลนายกู้เกียรติกำเนิดสูงอายุ สี่สิบหก ปีนะคะเป็นชาวจังหวัดชัยนาทค่ะ
ขับรถกระบะไปชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าที่หน้าปั๊มน้ำมันในตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองเพชรชบุรี
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบสภาพรถเนี่ยเสียหายทั้งคันแบบนี้พลิกคว่ำแบบนี้เลย
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะคะก็เข้าไปช่วยนะคะซึ่งนอกจากรถเนี่ยจะเสียหายแบบนี้แล้ว
หลังรถเขาบรรทุกอุปกรณ์ก่อสร้างมาอุปกรณ์ก็เลยกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
นอกจากอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วเจ้าหน้าที่ไปพบสุราด้วย ตกอยู่หนึ่งขวดนะคะ
ผู้บาดเจ็บทั้งหมดมี สาม คนกระเด็นออกมาจากตัวรถประมาณ สิบ เมตร
โดยเจ้าของรถคือนายกู้เกียรติได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายศีรษะแตก
อยู่ในอาการมืนเมาด้วยค่ะส่วนอีกสองคนที่บาดเจ็บซึ่งเป็นคนที่นั่งมาด้วย
บาดเจ็บเล็กน้อยนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังมีทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
มูลค่าประมาณสามแสนบาทนะคะ สอบถามหนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าสาม
คนที่เดินทางมาจากสมุทรสาครจะเข้าพื้นที่ประจวบคีรีขัน
เพื่อที่จะทำงานรับจ้างก็คือรับเหมาก่อสร้าง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งพอดีค่ะรถกระบะก็เลยเสียหลัก
ชนกับเสาไฟฟ้าตำรวจนำตัวนายกู้เกียรติ
คนขับไปตรวจวัดแอลกอฮอล์เพราะว่าในที่เกิดเหตุพบขวดเหล้าด้วยนะคะ
ก็จะนำตัวมาสอบสวนรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
หากตรวจพบปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ต้องส่งตัวนะคะดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับค่ะ เห็นไหม
อาการคนขับก็ชัดไปพบสุราอีก